ร้องได้ให้ล้าน

คู่ใจนักช็อปคู่คิดร้านค้า

ปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้

อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา

ในเพลงแรกก็คือ

ย

หมื่นบาท หนึ่งหมื่นบาท มายืนแป๊บเดียวคุยกันนิดนึง

ไม่รู้ล่ะไหว้ใครก็ได้ที่ทำให้ฉันได้หนึ่งหมื่นบาท

จะเอาไปรักษาหลานด้วยรักษาตัวเองด้วย

น้องเบ้นเนี่ยต้องน่าจะต้องมารักษาที่กรุงเทพ
ให้หมอโรงพยาบาลใหญ่เขาดู
ที่บ้านเนี่ยของตัวเองไหมฮะ ของตัวเองค่ะ

ยังมีที่ที่นอนที่ซุกหัวที่ไม่ต้องเสียค่าเช่าค่าเสีย

แก่ที่แฟนไปทำงานนะ อ๋อครับ

ซื้อสังสีให้อะไรให้ไปมุงให้แล้ว
ครับ ก็อู้หลายอย่างทีเดียวนอกจาก

จำเป็นในชีวิตมีเยอะนะ

มันไม่พออะห้าคนแล้วทำงานคนเดียวจะยังไง

ไปฟังอินโทรกันดีกว่าเพลงที่สอง มาถึงเพลงต่อไปกันเลย
ตอนนี้มีหนึ่งหมื่นแล้วคุณวันดี
สามารถหยุดได้แล้วนะครับ
ถ้าเพลงที่จะเปิดต่อไปนี้มันโอ้ยากเหลือเกิน
เอาละหมื่นก็พอก็ได้บอกว่าหยุด

แต่ลองฟังดูก่อนดีกว่าตัวช่วยยังเหลืออีกสองแผ่นนะครับ

มูลค่าสองหมื่นบาท
อินโทรเพลงที่สอง มาครับ
เพลงของราชินีลูกทุ่งของเรานะคะ

เพลงสนุกสนานกันบ้างเพลงนี้
แต่หน้าพี่วันดีไม่สนุกไปกับเพลงเลยอะตอนนี้

ไม่เป็นไรคุณวันดีมีตัวช่วยเหลืออีกสองแผ่นบอก
ตัดสินใจผมใช้แล้วก็เปิดเลยสองแผ่น

ถ้าใช้ก็ขอให้มันเจออย่างที่เราต้องการก็แล้วกันเนอะ

จะสู้หรือจะหยุดครับ

หยุดค่ะ หยุดเลยนะครับ
หมายความว่าเราจะไม่ได้ฟังเพลงจากคุณวันดีเลย

หยุดนะครับในเพลงที่สองวันนี้คุณวันดีนะครับ
ก็รับเงินที่สะสมเอาไว้ในเพลงที่หนึ่งรับไปเลยนะครับ

อธิบายความรู้สึกออกมาหน่อยคุณวันดีวันนี้
ตั้งแต่ขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้จนจบเนี่ย

ก็ว่าร้องคงร้องได้ร้องไม่ได้เลยมาถึง
จิตใจมันแบบมันลอยมันไปไหนต่อไหนหมดเลย
มันเหมือนแบบว่าลอยเคว้งคว้างอยู่
กลางมหาสมุทรไม่มีใครเลย
มีขอนไม้เล็กเขียนว่าร้องได้ให้ล้านลอยมา
พอจะช่วยเกาะไปหน่อยได้ นิดนึง
อันนี้ก็ถือว่า ผ่อนแรงไปเดือนกว่าเนอะ

เขาเป็นคนที่รักครอบครัว

อยู่กันมานี่จนลูกสามแล้วเขายังไม่เคยรังเกียจเลย
อยากกลับไปหาหลานอยากกลับไปหาแฟน
ก็ไปไม่ได้ต้องทำงาน

เหนื่อยไม่ว่าขอให้คนที่บ้านสบาย

ลูกหลานอยู่กินดีอะไรหน่อยก็ยังดี

ถือปูนแบบขึ้นที่สูง

พ่อตกจากที่บนหลังคาค่ะ
จนถึงทุกวันนี้พ่อเขาก็ยังไม่ไปรักษาเลยนะคะ
พ่อเขาไม่ค่อยกล้าหยุดงานนะคะ